ยังไม่ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยช่วงนี้พูดถึงข่าวพี่สอนรามบ่อย
แต่คุณผู้ชมอย่าคิดว่าวันนี้จะมีเรื่องราวดราม่า

พร้อมยิ้มรับข่าวดีกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวของพี่หนุ่มสอนรามนี่บอกเลยว่าเรื่องราวดีพี่หนุ่มสอนรามได้รับมา
จากแม่หนิงปานิตาคุณผู้ชมนี่ ยังไงคะ
เล่าบอกว่าน้านิงนะพี่หนุ่มเรียกแบบนี้น้านิงเนี่ยมอบทองรับขวัญให้หลานวิจิค่ะ
มากับแคปชั่นนะคะแล้วก็เขียนฝากไปถึงความคิดถึงให้หม่าม้าด้วยนะคะ
ฝากความคิดถึงไปถึงคุณจินสามีของพี่หนิงแล้วก็น้องสาวคุณหนิงด้วยค่ะ
บ้านนี้เขาสนิทกันเนอะในคอมเมนต์เนี่ยคนเข้ามาชมกันยกใหญ่เลยว่า
หนิงน่ารักจังเลยสงสัยน้านิงเนี่ยจะเอ็นดูหลาน
เพราะว่าเอาจริงน้องวีจิก็น่ารักมากจริง
น่ารักน่าชังเนาะถึงก็ให้ทองกันเลยเป็นของขวัญนะจ๊ะ

คุณหนิงก็เล่าว่าจริงเนี่ยเตรียมเอาไว้ให้หลานเป็นปีแล้ว
แต่ด้วยความสถานการณ์ช่วงนี้เนาะคลาดกันไปคลาดกันมา
ท้ายที่สุดพอได้เจอกันก็เลยถือโอกาสมอบให้ซะเลยจ้า
ก็คือจริงบอกว่าจะเอาของขวัญไปให้หลานตั้งนานแล้ว
แล้วก็แบบยังไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ อืม
วันนี้ก็เลยตั้งใจว่ารู้ว่าต้องสัมภาษณ์พี่หนุ่มก็เลยก็เลยเตรียมออกไปให้ก็รู้ว่าแบบเออคิดถึงเป็นห่วงเวลามีอะไรก็เออคิดถึงเป็นห่วงคุยกันแบบแมนๆอะ

น่ารักเป็นครอบครัวแบบสนิทกัน
ถามถ่ายไปถึงคนที่บ้านกันด้วย